เล่นเอาเหงื่อตกฮะเพราะว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะครับที่กระบี่นะครับ
ตัวเงินตัวทองมันเข้าไปโอ้โหไปช่วยกันกว่าจะจับได้นะฮะไปดูนะฮะ

โอ้โห ได้ยินเสียงเด็กเจี๊ยวเลยไหม

เด็กแถวนั้นเนี่ยมาเนี่ยโอ้โหส่งเสียงเชียร์กองเชียร์ทั้งนั้น
ไม่รู้เชียร์ใครล่ะสุดท้ายตัวเงินตัวทองตัวนี้ถูกจับจนได้นะครับ
มัดแขนมัดขาเอาขึ้นเปรย์ หมดสภาพเลย
ตอนที่เอาขึ้นไปนะครับทุกผู้ชมครับโอ้โหแต่เข้ามาในตัวเบอร์เลอร์

ทางกู้ภัยมูลที่กระบี่พิทักษ์ประชานะครับสามคนนะครับมาช่วยกันจับนะฮะ
ตัวเงินตัวทองตัวนี้นะครับตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ เข้าไปหลบอยู่ที่ช่องเก็บของใต้บันไดก่อนนะฮะ
คือเจ้าของเนี่ยเขาต้องไปรื้อสิ่งของจะเอามาใช้อะนะ ก็ไปเจอพอดีนะครับ
ก็เลยต้องเนี่ยฮะแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ บ้านนี้คือบ้านของนางชุติมานะครับ
อายุห้าสิบห้าปีอยู่ที่หมู่บ้านริมชนหมู่เจ็ดตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ครับ
บ้านหลังนี้ครับ ตอนกู้ภัยมาจับนี่เด็กๆเนี่ยเป็นสิบยี่สิบคนก็มามุงดูกันนะ
ส่งเสียงเชียร์กันอย่างตื่นเต้น เสียงที่ท่านได้ยินในคลิปเนี่ย ค่ะ
เสียงหนูแถวนี้ทั้งนั้น กองเชียร์ทั้งนั้นนะฮะ
วัดขนาดเจ้าตัวเงินตัวทองตัวนี้นะครับหลังจากจับได้นะฮะ
วัดขนาดกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ นี่บ้านก็เสียหายบางส่วนนะฮะ
มันยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับน้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัมนะ
ชาวบ้านก็หยิบโทรศัพท์มาถงมาถ่ายกันเต็มไปหมดนะฮะนี่ตอนจับได้ก็ลากมาเลย
แขนมัดขาเรียบร้อยนะครับ ชาวบ้านบอกขอถ่ายรูป
เลขที่บ้านหน่อยนี่กองเชียร์เห็นไหมเนี่ยตื่นเต้นกันใหญ่ นะ
บางคนก็มาถามขนาดนะครับ บางคนก็มาถ่ายเลขที่บ้านไปนะครับ
เจ้าของบ้านบอกว่าตัวเงินตัวทองเข้ามาในบ้านเนี่ยเจ้าของไม่เห็นนะฮะ
เด็กวิ่งเล่นกันอยู่ที่หน้าบ้านหลายคนนั่นแหละที่เห็นแล้วก็บอกว่าเห็นมันคลานเข้าไปในบ้านนะ
แล้วมันก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่ช่องเก็บของใต้บันไดนะครับก็เลยแจ้งกู้ภัยมาจับนะครับ
คือเจ้าของบ้านเชื่อว่าคงจะนำโชคดีมาให้นั่นแหละอันนี้เจ้าของบ้านเขาบอกนะครับ
เมื่อสองสามวันก่อนเจ้าของบ้านบอกว่าก็มีตัวเงินตัวทองเนี่ยในรถกู้ภัยเนี่ยนะฮะ
ถ้าเกิดท่านจำได้นะครับถ้าย้อนไปนะฮะเมื่อสองสามวันก่อนนะครับ
ที่พบตัวเงินตัวทองในรถกู้ภัยเนี่ยจนกู้ภัยนึกว่าผีอยู่หลังรถเนี่ย
ก็ที่กระบี่นะ ที่กระบี่นะนะครับ
วันนี้ก็เจออีกนะฮะก็เลยเอ๊ะทำไมมันเยอะจังนี่นะ
จังหวัดกะบี่เป็นพื้นที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะฮะ
แหล่งน้ำเยอะนะครับสัตว์พวกนี้ก็จะขยายพันธุ์เยอะ

จริงๆตัวเงินตัวทองอะครับเขาจะค่อนข้างระแวงกับคนอยู่แล้ว
แต่ถ้าหากพบเจอนะครับอันนี้ต้องนำเรียนตรงๆว่า
ขอความกรุณาอย่าเข้าใกล้แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่มีความสามารถเข้ามาจับกุม
เนื่องจากว่าคมเล็บของเขาอะครับมีความคมและมีอันตรายมาก
ถ้าเกิดการข่วนบริเวณร่างกายครับ
จังหวัดกระบี่มีแหล่งน้ำธรรมชาติสาขาค่อนข้างเยอะครับ
การเพาะพันธุ์การขยายพันธุ์ของตัวเงินตัวทองจึงขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น
แล้วก็ประกอบกับออกมาหากินกับตามบ้านเรือนประชาชนนะครับ อ่าก็ให้ความรู้ไปด้วย ค่ะอย่าพยายามจับเองนะคะ